คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
คุณครูอยู่ห้องพักคนเดียว
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายโจรนินจาคุณบุกเข้ามาในห้อง
แล้วก็เจอคุณครูบังคับข่มขู่ขออะไรบ้างฮะ
ขอเงินห้าร้อยบาทคุณครูออกอุบายบอกจะเอาก็เอา
เดี๋ยวจะโอนให้นะได้เงินไปแล้วห้าร้อยบาทไม่พอ
โจรคมครูบอกขอมีเพศสัมพันธ์กับครูหน่อย
ครูบอกว่าโอ้โหอย่าเลยอยากเอาเงินเอาทองเอาไปเลย
อย่ามีอะไรกับฉันเลยนะครับ
ท้ายที่สุดนะเจ้าโจรคนนี้เป็นห่วงครู

เป็นห่วงนะคราวหน้าคราวหลังเข้านอน

แล้วบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองที่ได้มาห้าร้อย
ครูไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมจะหาคืน
โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดกับคุณครู
ในค่ำคืนที่คุณครูต้องหวาดภาวะนะครับ
เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวห้อง
เกิดเหตุเป็นห้องนอนครับตำรวจของภูธรทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุส่วนคุณครูที่เป็นผู้เสียหายก็คือคุณครูศศิธรเดชเครือหรือว่าครูเม
ครูปฐมโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
ครูยังตกอกตกใจอยู่เลยคุณครูเมย์เล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นเธอหลับอยู่ในห้องนอนไม่ได้ล็อกประตู
ช่วงกลางดึกได้ยินเสียงก๊อกแก๊กดังมาจากห้องครัว
ก็เลยลุกไปดูจู่เจอฮะคนร้ายรูปร่างทวมบุกเข้ามาประชิดตัวเลย
ใช้มือปิดปากไม่ให้เธอส่งเสียงร้อง
เธอก็กลัวฮะเธอขัดขืนต่อสู้ครับ
พยายามจะกรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่เป็นผลนะ

ระหว่างการต่อสู้ขัดขืนคนร้ายกระซิบข้างหู

แต่นี่เราเราก็ไม่แจ้งไม่ได้

แล้วบอกครูอย่าย้ายบ้านนะเดี๋ยวเอามาคืน

เพราะว่ากลัวคนร้ายจะหวนกลับมาอีก

มีรอยเลือดนะฮะมีเลือดหยดนะฮะ
ตรงอลูมิเนียมขอบฝ้าเชื่อว่าถูกอลูมิเนียมบาด
ตอนที่คนร้ายลงมาถูกบาดแล้วก็เดินไปหลบ
ในห้องน้ำในห้องครัวเลือดก็เลยหยดเป็นทางแบบนี้นะครับ
คุณครูเมย์ยังบอกอีกว่ามาเช่าบ้านหลังนี้ได้หกเดือนแล้ว
ค่าเช่าเดือนละ สองพัน บาทก็เห็นว่าค่าเช่าถูกและน่าอยู่
เพราะเงียบสงบดีแต่ไม่น่าเชื่อว่าความเงียบนี่แหละ

จากนี้ครูจะย้ายไปอยู่ที่บ้านพักของโรงเรียนน่าจะปลอดภัยกว่า
ครูบอกไม่อยู่บ้านเดิมแล้วไม่อยู่ตามที่เจ้าโจรบอกแล้วนะครับ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้เสียหาย
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่อยู่บ้านแถวนี้แหละครับ
ตอนเกิดเหตุนะฮะผู้เสียหายได้ปิดไฟในบ้านทั้งหมด
มองไม่เห็นหน้าคนร้ายแต่พอจะจำน้ำเสียง
แล้วก็รูปภัณฑ์ของคนร้ายได้นะครับ
ว่าคนร้ายจะปีนฝ้าเพดานมาจากบ้านเช่าห้องแรก
ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่แล้วก็คลานกุกักกุกักมาบนฝ้าเพดาน
แล้วก็ลงมาบุกเข้าห้องนอนของเหยื่อ
ซึ่งจะประสานตำรวจสืบสวนออกติดตามตัวผู้ต้องสงสัย

เป็นครูครูก็หลอนเป็นใครใครก็กลัวนะคุณนะ